คุณผู้ชมไปดูโจรฟันน้ำนมกันหน่อย
เด็กผู้ชายสองคนค่ะริอาจจะเป็นโจรใช้มีดไปจี้
คนที่เขาไปซื้อของในตลาดแล้วคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
เป็นนักศึกษาผู้ชายกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้อย่างชัดเจน เนี่ยค่ะ
เด็กไปจี้ผู้ใหญ่ อ่า ใช่ เนี่ย
เป็นร้านค้าปลีกแถวย่านวัดเกาะเขตสายไหมกรุงเทพ สายไหมดอนเมืองเนี่ยฮะ
เด็กผู้ชายสองคนก็พยายามใช้ปืนนะเอาปืนไปจี้คมคู่รีดไถเงินจากลูกค้าที่มาซื้อของ
ใช่ เด็กสองคนนี้ก็พยายามเดินต้อนด้วยนะครับตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ
เดินต้อนเขาต้อนจนจนมุมแต่ว่าลูกค้าชายคนนี้เขาก็ฉวยจังหวะวิ่งหลบหนีได้ทัน
แล้ว เด็กสองคนนี้ก็ทิ้งปืนไว้ที่ถังขยะหน้าร้าน
แล้วขี่จักรยานยนต์หนีไป ค่ำเมื่อวานนี้ฮะ ใช่ค่ะ เออเนี่ยค่ะ
วันนี้ผู้เสียหายก็เลยเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่
ที่รับผิดชอบก็คือสอนอสายไหมนะคะอืม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีพอเห็นข่าวนี้แล้วลงพื้นที่เลยค่ะ ครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนะคะไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายบอกกับเราแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขณะที่ตัวเขากลับมาจากมหาวิทยาลัยก็นั่งรถสองแถวมาลงหน้าร้านดังกล่าว
เพื่อจะเก็บเงินทอนใส่กระเป๋าสตังค์ช่วงที่กำลังนับเงินทอนอยู่ดีค่ะ
มีเด็กสองคนน่าตกใจมากคำนำหน้ายังเป็นเด็กชายอยู่เลย
อายุสักประมาณสิบเอ็ดถึงสิบห้าปีประมาณนี้ค่ะ
ปรีเข้ามาเลยพร้อมบอกว่าขอเงินหน่อย
ขอเงินหน่อยจะเอาเงินไปซื้อข้าว

นี่ความจริงถ้ามาขอพี่ดีพี่เขาก็ให้นะ
ไม่ต้องใช้มงใช้มีดหรือว่าใช้ปืนปลอมอะไรทั้งสิ้นนะคะ ครับ
เนี่ยนักศึกษาเขาเล่าต่อเขาบอกว่าพอเขาไม่ให้เนี่ย
เด็กชายทั้งสองคนก็พูดต่อบอกว่า
งั้นขอเป็นซื้อข้าวให้แทนได้ไหมตอนนี้หิวข้าวมาก

แต่พอเขาเงียบใส่เด็กชายตัวเล็กก็เดินเข้ามาหา

พร้อมกับใช้ปืนมาจี้ที่เอว

แล้วต้อนให้ไปจนมุมที่มุมอับ
จากนั้นเด็กชายคนนี้ก็ลั่นไก่ขึ้นมาสองครั้ง
แต่ปรากฏว่ากระสุนมันลั่นไม่ออกค่ะกระสุนด้าน
เขาก็เลยพยายามรวบรวมสติแล้ววิ่งไปจุดที่มีคนอยู่เยอะ
จากนั้นก็เห็นเด็กทั้งสองคนทิ้งปืนลงถังขยะ
แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
พอเขากลับมาดูปืนที่มันทิ้งในถังขยะเนี่ยค่ะ

ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ผู้เสียหายยังบอกด้วยนะคะว่าแม้ทั้งสองคนจะเป็นเด็ก
แต่ก็อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
เพื่อนำเด็กทั้งสองคนมาปรับทัศนคติ

ถ้าเด็กทั้งคู่ทำเกินกว่าเหตุมากไปกว่านี้

เพราะนี่คุณค่ะในร้านสะดวกซื้อ
คนเต็มคนพลุกพ่านยังทำได้ขนาดนี้
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นที่รับตาคนมันจะขนาดไหน

แน่ใจว่าน้องเขาเล็งผมมาตั้งแต่แบบข้างนอกด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าพอตอนผมเดินออกไปคือเขาแบบ
พุ่งเข้ามาแบบระยะประชิดเลย

คือเขาค่อนข้างแบบน่ากลัวนิดนึง
น้องตัวเล็กก็เลยแบบเข้ามาครับ
ก็เลยเอาปืนไอ้ปืนของไอ้ปืนของเล่นนะครับเข้ามายิงที่ท้องสองครั้งดังแก๊กแก๊กอย่างนี้ครับ
วินาทีนั้นคือแบบคิดว่าคิดว่าเป็นปืนปลอมหรือเปล่าหรือแบบกระสุนมันไม่ออก
ก็คือรู้ตัวแล้วว่าตัวเองไม่ได้ถูกกระสุนใช่ไหมครับ
ก็เลยแบบรีบวิ่งรีบวิ่งแบบออกมาทัน
เด็กสองคนเนี่ยตระเวนขอเงินจากพ่อค้าแม่ค้าในระแวกนั้นแหละค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยไปที่ซอยพหลโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่งซอยวัดเกาะ
ไปสอบถามแม่ค้าขายผลไม้แม่ค้าหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหลือของจริง
เพราะว่าเด็กสองคนก่อนหน้านี้ค่ะชอบตระเวนมาขอเงินพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในบริเวณนั้น
ทำแบบนี้เป็นประจำเป็นอาจินทุกคนเห็นพฤติกรรมกันหมดอ่า
มาจากไหนบ้านอยู่ตรงไหนเพราะจะขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาตระเวนขอเงินพอขอได้ก็จะออกไปขอไม่ได้ก็จะพูดจาคมคูบ้างอะไรบ้าง
แล้วมีการเล็งเป้าหมายเลยนะว่าจะขอใครพอเล็งเป้าหมายเสร็จปุ๊บเดินปรีเข้าไปเลย
ไปขอคนนั้นค่ะแม่ค้ารายนี้บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่เคยถูกจี้นะแต่เด็กสองคนก็เคยมาขอเงิน
พอเธอไม่ให้เด็กสองคนนี้ทำไงรู้ไหมตบไหล่ค่ะ ตบไหล่แล้วก็บอกว่าขอให้ขายดีนะ
น่าจะอยากได้เงินมั้งเนี่ยคุณผู้ชมส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าแน่นอนว่าจะต้องติดตามจับกลุ่มเด็กทั้งสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
เพราะสืบทราบดูแล้วนะคะคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดคนหนึ่งอายุสิบหก
รู้ตัวแล้ว เป็นพี่น้องกันสองคนนี้นะคนน้องเนี่ยถือปืนอายุสิบเอ็ด ใช่ค่ะ
โอ้โหนะแม่แสบจริง นะก็ต้องจับให้ได้แล้วฮะ แสบจริง
จะได้ไปอบรมบ่มนิสัยกันนะครับตามหาพ่อแม่ผู้ปกครองกัน